เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่คุณครูและนักเรียนนะครับ
จะมาสู้เพื่ออุปกรณ์กีฬาและเครื่องเล่นสนามที่ปลอดภัย
ด้วยการตอบโจทย์คำถามสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬามูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท
ตอบถูกสามข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬาและเครื่องเล่นสนามมูลค่า หกหมื่นสองพัน บาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับอุปกรณ์กีฬาเครื่องเล่นสนามและชุดสนามเด็กเล่นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาทครับ
เตรียมตัวกันมาดีแค่ไหนครับ
เตรียมความพร้อมล่วงหน้าเป็นเดือนครับ
พร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราไหม

พร้อมแล้วขอเชิญคุณครูส้มโอมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ครูก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้นะครับ
ทำเพื่อโรงเรียนของเราก็เปรียบเหมือนบ้านของเราเหมือนกัน
นะครับเพื่อเด็กเพื่อน้องอนุบาลนะครูเนาะ

เดี๋ยวผมจะมีโจทย์ให้ครูเลือกทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันนะครับ

แต่โจทย์คำถามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโรงเรียนเราทั้งนั้นแหละฮะคุณครู

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า
เรื่องที่สองเกมเป่า
เรื่องที่สามจังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สี่ลูกบอลสี
เรื่องที่ห้ากะแตอาสยาม

รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในบุรีรำบ้างไหมครับคุณครู

เมืองปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ ปราสาทเมืองต่ำค่ะ
แล้วก็จะเป็นเขากระโดงนะคะ
ต่อด้วยถ้าเป็นวัดก็จะเป็น
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะคะ วัดระนาบหลวง

แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เด่นๆของจังหวัดบุรีรัมย์
ก็จะเป็นสนามช้างอารีน่าและสนามช้างเซอร์กิตค่ะ
คิดว่าคุณครูน่าจะตอบได้แน่
ดูจากที่เล่าให้เราฟังแล้วนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรำครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ตัวเองเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ก็น่าจะตอบคำถามเกี่ยวกับจังหวัดของตัวเองได้ดีค่ะ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมิกซ์ขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องโรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า

เรื่องกะแตอาสยาม

ทำไมถึงเลือกเกมเป่าให้น้องมิกครับ

เชิญน้องมิ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วันเด็กมีกิจกรรมไหมที่โรงเรียนนะลูก

เป่าลูกโป่งแล้วก็กินวิบาก
ถ้าเป่าลูกโป่งเวลาแข่งเราชนะป่ะล่ะ

มีลมเท่าไรอัดเข้าไปในปอดเราให้เยอะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ไหมเกมเนี้ยที่โรงเรียนเคยเล่นไหมลูก ฮะนี่ก็คือเป่าลูกปิง เคยครับ

ใสนะฮะแล้วก็รวมทั้งเป่ากบ

เป่าตั้งแต่เนี่ยเป่าไปเลยคนเดียวเลย

ปองมีด้วยกันสามด่านด่านที่หนึ่งก็จะเป่าลูกปิงปองในแก้วแรกให้กระโดดข้ามมาแก้วที่สามนะครับ
พอเสร็จแล้วปั๊บด่านที่สองก็เลยต้องต่อต้องให้นี่เขาเป่าก่อนนะ
แล้วก็มาที่ด่านที่สองหนูก็เป่าจากแก้วแรกมาแก้วที่สามเหมือนกัน
ด่านที่สามก็เหมือนกันนะลูกพอปิงปองมาอยู่ในแก้วที่สามแล้วปั๊บ
กบถึงจะเริ่มได้นะลูกใครจะเป็นคนเป่าก่อนคนแรกกบ
หนูใช่ไหมก็จะเป่ากบมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเส้นชัยตรงนี้ปั๊บ
อยก็จะเป่ากบเป่ากบมานี่นะมานี่มาถึงเส้นชัยนี่ใช่ไหม
แล้วก็ตามมาด้วยปลายปลายก็จะเป่ามาพอกบของปลายถึงเส้นชัยปั๊บ
ใครจะเป็นคนตีละครั้งลูกมิกนะมิกเป็นคนตีละครั้ง
พอละครั้งดังนั่นหมายถึงว่าเวลาหยุดทันทีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีเวลากำหนดให้นะฮะ
และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เป่าลูกปิงปองและเป่ากบไปตามเส้นทางที่กำหนด
ภายในเวลาสามนาทีครับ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

เอองอื่น

ที่โรงเรียนผมเป็นมือหนึ่งในเรื่องการเผาครับ
ไม่ว่าจะเป่าลูกโป่งเป่าหนังยาง

มิกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ฟ้าขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
โรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า

เรื่องกะแตอาสยาม
โรงเรียนบ้านน้อยหนองหว้าครับ
เชิญน้องฟ้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ฟ้าเรียนโรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วครับ

ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ หนูเรียนตั้งแต่

และตอนนี้ยังเคยเข้าไปเล่นในห้องน้องอนุบาลไหม

ตอนนี้เขาบอกว่าในห้องเรียนชั้นอนุบาลเนี่ย

สองฝั่งเนี่ยวาดเป็นรูปเด็กนักเรียน
กำลังเล่นการละเล่นพื้นบ้าน
มีรูปขึ้นให้หน้าจอคำถามนะลูก

แต่คำถามไม่ได้อยู่ที่กำแพงที่หนึ่งนี้
อยู่อีกกำแพงหนึ่งต้องนึกให้ดีนะลูก
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เด็กในภาพวาดบนกำแพงนี้
ไม่ได้เล่นการละเล่นพื้นบ้านชนิดใดครับ

ไม้โถกเถกหรือขาโถเก้านะฮะ
ซึ่งต้องยืนบนไม้แล้วเดินนะครับ
ตัวเลือกที่สองกระโดดเชือก

ตัวเลือกที่สี่เล่นว่าว

หนูก็พอจะรู้ว่าโรงเรียนมีอะไรบ้าง
หนูก็พอจะตอบเรื่องนี้ได้ค่ะ

น้องฟ้าเลือกตัวเลือกที่สามนะครับวิ่งเปรี้ยวครับ

ถ้าเกิดว่าถูกหมดก็อย่างที่เราบอกเอาไว้ครับว่า
อุปกรณ์การกีฬาไปจำนวนหนึ่ง
แต่สิ่งที่เราอยากให้ได้นั่นก็คือ

น้องฟ้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องภูขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง

และเรื่องกะแตอาสยามครับ
หนูรู้ได้ยังไงบางทีน้องอาจจะแอบเต้นเพลงกะแตอาสยาม

เชิญน้องภูมิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เก่งมากเก่งเนอะโอ้ตบมือ
นี่ เก่งมาก

เออตบมือเออ

ใช่ป่ะเอาใช่ใช่ตบมือ

ไม่ยากเลยเห็นไหมลูกเรื่องสีเนาะ

น้ำเงินครับ ชอบสีน้ำเงิน
แต่อาจจะลืมสีน้ำเงินไปบ้าง
นะแต่เขาชอบไงเขาชอบ

เกี่ยวกับเรื่องสีเนี่ยน้องภูคิดว่าทำได้ไหมครับ

ถ้าทำได้ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

อ่าตรงนี้ก็ได้ นี่

ทำไมน้องภูเรียกพี่ดาล่ะลูก

เอาล่ะน้องภูให้เกิดก่อนหนูก็ต้องเกิดก่อนแล้วลูกนะ
นะลูกนะโอเคนะยอมรับสถานะนะ

แยกไปใส่กล่องพลาสติกเปล่านะลูกนะ

โจทย์กติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คัดแยกลูกบอลสีฟ้าและสีชมพูนะฮะ
แล้วก็บอกจำนวนของแต่ละสี

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หมดเปล่าหมดเปล่าลองคุยดูที่หมด
เปล่า อ่าไปนับอ่านับดินับดินับใหม่ดิครบเปล่าน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า

สีชมพูทั้งหมดเก้าลูกนะครับ

ที่โรงเรียนผมมีลูกบอลสีครับ
วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครบหมดแล้วทั้งสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้วยความน่ารักและเดียงสาของเด็กน้อย

เราไปฟังเฉลยพร้อมกันทั้งโจทย์สี่ข้อ
เขาจะสามารถพิชิตโจทย์ทั้งสี่ข้อได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

เป่าลูกปิงปองและเป่ากบไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ท้ายนี้นะชุดอุปกรณ์กีฬาเครื่องเล่นสนามและชุดสนามเด็กเล่นมูลค่าแสนกว่าบาทได้รับกลับไปเลยในวันนี้

ได้

โรงเรียนของหนู